ไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีกันหน่อยคุณผู้ชมคะมีผู้ชายคนนึงนะคะ
ถูกคนร้ายยิงเข้ากลางหลังทะลุหน้าอกเสียชีวิตคารถมอเตอร์ไซค์
เบื้องต้นเขาบอกว่าน่าจะเป็นปมขัดแย้งเรื่องการร่วมหุ้นโรงอัดฟาง
แต่ล่าสุดตำรวจจับตัวคนก่อเหตุได้แล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอหนองย่าไซจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะผู้ตายเนี่ย
ชื่อว่านายสมศักดิ์มาลัยทองหรือว่าในติ่งอายุสี่สิบปี
ลักษณะคือตายคารถมอเตอร์ไซค์คล่อมอยู่เลยอะค่ะ
สภาพคือถูกยิงด้วยปืนเก้ามมกระสุนเข้ากลางหลัง
ชายโครงใต้รักแร้ขวาทะลุหน้าท้องสองนัดแล้วก็ไทยทอยหนึ่งนัดนะคะ
ในที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่ห้าปลอกค่ะ
คนก่อเหตุที่ว่าตำรวจจับตัวได้แล้วเนี่ยก็คือในอุ้ยวัยสามสิบสามปีนะคะ
นายวิวัฒน์ปรึกษาทองเป็นหุ้นส่วนกันกับคนตายเนี่ยแหละค่ะ
เราส่งคุณไก๊ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่นะคะได้พูดคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า
่งหน้าไปยังโกดังเก็บฟางก้อนผ่านไปครึ่งชั่วโมง
คนตายขี่รถกลับมาโดยมีคนก่อเหตุ
ขี่มอเตอร์ไซสีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนตามมาด้วย สักพักเดียวเท่านั้นแหละ
เขาบอกเขาได้ยินเสียงปืนชุดแรกดังขึ้นประมาณสักสามสี่นัดได้
แล้วก็เป็นเสียงปืนชุดที่สองอีกประมาณสองถึงสามนัดพอเขาวิ่งออกไปดูเนี่ย
ก็เห็นคนตายล้มอยู่ข้างทางจนที่ปากมีเลือดทะลักออกมาแล้ว
ตามตัวมีแต่รอยกระสุนปืนก็เลยรีบไปเรียกกำนันมาดู
ส่วนคนก่อเหตุหลังลั่นไกลชุดที่สองแล้วก็ขี่รถหนีไปเลย
ซิกซาเวอร์นะคะของกลางที่ใช้ในการ
ก่อเหตุ นี่ค่ะ ก็คุมตัวมาโรงพักพร้อมของกลางนี่ในปืนอยู่ในถุงพลาสติกนี่นะคะ ส่วนช่วงเวลาตอนสี่โมงเย็นค่ะ ครอบครัวนิมนต์พระไปอัญเชิญดวงวิญญาณของผู้ตายที่จุดเกิดเหตุนะคะ ก็เอารูปเอาเสื้อผ้าไปวางไว้ แล้วก็มีการเอาเงินไปวาง สามสิบสอง บาทด้วยเขาบอกว่าเป็นความเชื่อแทนร่างแล้วก็อวัยวะ สามสิบสอง ชิ้น สามสิบสอง ส่วนนะคะ แล้วก็นำร่างผู้ตายไปทำพิธีที่ศาสนาเอ่อไปทำพิธีทางศาสนาที่วัดมาพยอมในอำเภอ
หนองย่าไซ ซึ่งช่วงที่รดน้ำศพเนี่ยภรรยาคนตายก็ร้องไห้ร้องห่มร้องไห้แทบขาดใจเลยนะคะเขาบอกว่า มือยิงเป็นคนโทรมาตามให้สามีเธอออกไปหาคิดว่าคงตั้งใจวางแผนจะฆ่าจริงๆ
ฝากให้เอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ

เป็นคนหรือเปล่าทำกับแฟนหนูได้ยังไง

ขอให้คืนความยุติธรรมให้หนูด้วย ลูกหนูอะต้องยังเล็กอยู่เลยอะ ทำได้ยังไงอะ พ่อคนตายเองก็บอกนะคะว่าจริงๆแล้วลูกชายกับคนก่อเหตุเนี่ยเป็นญาติกัน
ก่อนเกิดเหตุไม่รู้เหมือนกันว่าไปเคลียร์เรื่องเงินกันยังไงอีท่าไหน
คือเท่าที่รู้มาเนี่ยคนก่อเหตุเนี่ย
เขาลงทุนซื้อเครื่องอัดฟางมาสามแสน
ซึ่งลูกชายก็ใช้หนี้ไปละแสนนึงค้างอีกสองแสน
ซึ่งลูกชายก็เห็นว่าทางนี้ไม่ค่อยมีงานก็เลยจะย้ายไปหางานที่อื่น
เลยไม่รู้ว่าไปคุยกันที่ท่าไหนถึงขั้นต้องยิงกันตาย
ทีมข่าวก็ได้คุยกับภรรยาของคนก่อเหตุด้วยนะคะ
เธอก็เล่าแบบเศร้าอะค่ะเนี่ยค่ะเธอบอกว่า
ปกติสามีเป็นคนใจดีนะ ทีนี้หลังก่อเหตุอะ
สามีกลับมาบ้านขับรถกระบะออกไปก็ไม่ได้บอกหรือพูดอะไรให้เธอฟังเลย
เธอก็เลยไม่รู้จริงว่าสาเหตุที่สามีเธอไปยิงเขาตายเนี่ย
มันเกิดจากอะไร แต่ตัวเธอเองเธออยากขอโทษค่ะ
ก็ใจดีอะ ใจดี ใจดี แต่คนนี้เขาถือว่าเป็นเพื่อนกันหรือว่า ไม่ได้ ก็เป็นญาติกัน เป็นญาติกันด้วย แล้วก็มาเป็นลูกน้อง เคยมาเป็นลูกน้อง อ๋อมาเป็น หลังจากเกิดเหตุนี้แกได้ไลน์มาบอกหรืออะไร แกไปเลย ไม่ ไปเลยแล้วก็ไปช่วยงาน
ขอโทษไม่อยากให้เกิดอย่างนี้หรอก
ผู้สื่อข่าวเรากลับไปที่สพนย่าไซนะคะ
ก็เห็นว่าตำรวจในสอบปากคำคนก่อเหตุนานสี่ชั่วโมงเต็มเลยค่ะ
พอสอบสวนเสร็จก็คุมตัวไปเข้าห้องคุมขัง
สังเกตลักษณะสีหน้าของคนก่อเหตุค่อนข้างที่จะเคร่งเครียด
ตอบคำถามอะไรของสื่อเลยนะคะ
พอถามว่าอยากขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไปไหม

ทีนี้ตำรวจออกมาเปิดเผยผลสอบสวนบอกว่า
คนก่อเหตุก็ยอมรับสารภาพแหละว่าเขาเป็นคนยิงคนตายจริง
สาเหตุก็คือปมขัดแย้งทางธุรกิจแล้วก็เรื่องเงินค่ารถอัดฟาง
โดยเขาอ้างว่าเขาทะเลาะกับคนตายอย่างรุนแรง
ก็เลยเอาปืนที่พกไปยิงจนตาย
เมืองต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็ข้อหาพกพาอาวุธปืนนะคะ
พรุ่งนี้จะคุมตัวไปฝากหางที่ศาลจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ